คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้คุณคิงเกริ่นเอาไว้แล้ว
ต้องดูภาพเหตุการณ์ระหว่างที่พนักงานสองคน
กำลังช่วยกันเตรียมของจะขนของลงจากท้ายรถ
แล้วนี่คือเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสำนักงานของเขา
รถคันนี้เป็นเหมือนรถขนของใหญ่
ปรากฏจังหวะนั้นมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งคนขี่มาถึงเรียบเคียงทำเหมือนถามทาง
ก่อนที่เขาจะเอาปืนมายิงค่ะ

มันไปยิงอยู่นู่นแล้วปลอกกระสุนก็มาตกหลังรถว่ะ
โอ้โห คุณคือทำกันชนิดที่แบบนี่คือตรงถนนรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ
มอเตอร์ไซคันนั้นสีแดงคุณผู้ชมดูนะคะเขาใส่หมวกกันน็อกสีขาวมา
มาถึงมาเรียบเรียกเพียงเคียงเสร็จแล้วลักษณะเอ๊ะคงมาถามทางหรือเปล่า
เพราะว่าท้ายรถบรรทุกคันนี้มีพนักงานคนหนึ่งเขากำลังเรียงของอยู่บนรถ
ในขณะที่เพื่อนอีกคนนึงก็มีการลำเลียงของลงมาแล้วเอาเข้าบริษัท

เดินมาแล้วเอาปืนยิงพนักงานคนที่บุกรุก
ส่วนเพื่อนเดินไปดูเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงปืน

แล้วคุณผู้ชมดูนะคนที่โดนยิงเมื่อกี้นี้ลงมาจากท้ายรถ
ก็เพื่อนก็เลยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ค่ะส่วนคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้ว
กล้องวงจรปิดบนถนนจับภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบริษัทขนส่งเอกชนที่ตำบลธาตุเชิงชุม
อำเภอเมืองสกลนครนะคะภาพเห็นหมดชัดเจนนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคนที่โดนยิงทราบชื่อต่อมานะคะ
ก็คือนายธีรวัตรแก้วกรูดอายุยี่สิบเจ็ดปี
อย่างที่บอกอยู่บนรถกำลังเลียงของเลียงสินค้าอยู่
แล้วหลังจากนั้นก็ถูกยิงใส่ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ผู้ก่อเหตุยิงเขาแล้ว

โดยเส้นทางที่เขาหลบหนีไปคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่านายธีรวัตรคนยิงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เขาถูกยิงเข้าที่บริเวณท้องหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยทะลุด้านหลังเลยและอาการสาหัส
ที่เกิดเหตุเนี่ย พบปลอกกระสุนนะคะขนาดเก้ามมหนึ่งปลอก
แล้วก็ตกอยู่ท้ายรถขนส่งด้วย

แล้วก็มีการเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนพนักงานคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตรงนั้น
เล่าด้วยความระทึกบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังเช็คของอยู่เลย

คนร้ายทำเหมือนมาสอบถามเส้นทาง
ไม่เอะใจอะไรสักแป๊บนึงแค่หันหลังไป
ลำเลียงของได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พวกผมก็หันกลับไปอ้าว
เพื่อนผมธีรวัตรถูกยิงซะแล้วค่ะ
ทีแรกน่ะมันมาถามคุยกันประมาณสองสามนาทีแล้วมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปผมก็โรงงานแช่แข็งนะครับได้ยินเสียงปั้งผมก็หันมาอีกทีก็เห็นโดนยิงแล้วมันก็ขี่ไปเลย ไม่ครับ เราไม่ได้คุยอะไรคนเจ็บเนาะ เรารู้ไหมว่าคนเจ็บมีศัตรูที่ไหน ผมก็เห็นมาส่งของตลอดก็ไม่ได้มีเลยเนาะ ทีนี้คุณผู้ชมคะคนร้ายเนี่ยคือเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์สีแดงคันนั้นแหละ
เราเห็นในกล้องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วหนีไปทางถนนเสรีไทยนะคะ
ซึ่งกล้องจับภาพไว้ได้ตำรวจสอบปากคำเพื่อนคนเจ็บ

ลักษณะการก่อเหตุน่าจะมาจากปมชู้สาว

เดี๋ยวตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ

โมงกว่าเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมากลางวันแสก